ทุกผู้ชมครับมาดูความคืบหน้าคดีโหดเยี่ยมที่เกิดขึ้นที่พัทยาจังหวัดชนบุรีเมื่อวานนี้นะครับ
ครูสอนภาษาอังกฤษอายุสี่สิบสี่ปีชื่อว่านายบัณฑิตนามวัยนะฮะ
ถูกคนร้ายบุกเข้ามาในที่ทำงานนะครับแล้วก็แทงจนเสียชีวิตนะฮะ
ตอนแรกเนี่ยข่าวบอกว่าเพราะว่าผู้ต้องหาเนี่ยหึงหวง ว่า ภรรยาของตัวเองมาแอบคบหาอยู่กับผู้ตาย ค่ะ
วันนี้ผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่นะครับตกลงแล้วมันไม่ใช่อย่างนั้น
มีพยานที่เขาให้ข้อมูลบอกว่ามันไม่ใช่อย่างนั้นนะครับ
เหตุการณ์นี้นะครับเกิดขึ้นเย็นเมื่อวานนี้คนร้ายบุกเข้ามาใช้มีดแทงนายบัณฑิต
ครูสอนภาษาต่างประเทศในสถาบันสอนภาษาและสถาบันรับทำวีซ่า
ซึ่งอยู่แถวถนนพัทยานาเกลือหมู่ห้าตะบนนาเกลืออำเภอบางละมุงจังหวัดชนบุรี
ทำให้นายบัณฑิตบาดเจ็บสาหัส แล้วก็เสียชีวิตในเวลาต่อมา
เจ้าหน้าที่ที่ไปถึงก็พยายามปั๊มหัวใจช่วยชีวิตแล้วแต่ก็ช่วยไม่ทันนะครับ
วันนี้คุณภูริพัฒน์บุญนินทร์ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีลงพื้นที่ไปจุดเกิดเหตุนะครับ
เป็นห้องแถวให้เช่าอยู่ที่บริเวณหมู่บ้านร้อยหลังซอยนาเกลือยี่สิบเจ็ดนะฮะ
วันนี้ประตูเหล็กก็ถูกปิดเลยนะฮะไม่มีร่องรอยอะไรที่เกิดขึ้นภายในห้องที่เกิดเหตุแล้ว
แต่ว่าเราไปได้ข้อมูลหลักฐานมาจากกล้องวงจรปิดในจุดเกิดเหตุนะครับท่านผู้ชมครับ
ช่วงเย็นเมื่อวานนี้กล้องวงจรปิดจะเห็นคนร้ายชัดเจนนะครับนี่ฮะ ชื่อว่านายเกตนรงค์จันสิรินุสรนะครับ
ขี่มอเตอร์ไซค์มาที่บริเวณพื้นที่ที่เขาทำงานอยู่นะฮะที่เป็นห้องเช่าเดินถือหมวกกันน็อกเข้ามาด้วย
แล้วก็เดินเข้าไปเปิดประตูที่ทำงานของเขาแต่พบว่าประตูเนี่ยปิดอยู่นะฮะ
ก็เลยทุบไปหลายครั้ง จนประตูเนี่ยแตก เขาล็อกเลยนะฮะ อาจจะล็อกอยู่แล้วหรือว่าเห็นว่ามาก็เลยล็อกเนี่ยนะ
ก็เลย ทุบไปหลายครั้งนะครับประตูแตกก็เข้าไปข้างในได้นะฮะถีบด้วยเนี่ยนะครับ จนประตูกระจกเนี่ยแตกเลยนะครับแล้วก็เปิดล็อก แล้วก็ เข้าไปนะครับ
ผู้ตายเขาก็นั่งทำงานอยู่นะครับระหว่างนั้นมีผู้หญิงคนหนึ่งเดินออกมาจากห้องนะฮะแล้วก็ ร้องขอความช่วยเหลือเพราะเห็นว่าผู้ต้องหาเนี่ยถือมีดเข้ามานะครับ
มีผู้ชายที่ถอดเสื้อสองคนเห็นเหตุการณ์พยายามเข้าไปช่วยเหลือภายในแต่ว่าเห็นคนร้ายมีมีดนะครับก็เลยไม่กล้าบุกเข้าไปนะครับ
ก่อนที่คนร้ายจะเดินออกมาโดยมีมีดติดอยู่ที่เอวแล้วก็ยกมีดขึ้นมาแล้วเดินเข้าไปในห้องอีกครั้งหนึ่งเนี่ยฮะแล้วทีนี้ก็แทงเขานะ ครับ ค่ะ
ผู้หญิงก็ตกใจก็วิ่งออกมานะฮะพอแทงเขาแล้วคนร้ายก็ออกไปแล้วก็ขี่จักรยานยนต์ที่ตัวเองขี่มาหลบหนีไป
นี่ฮะแต่ภาพจากกล้องวงจรปิดเนี่ยมันเห็นชัดเจนมากว่าผู้ต้องหาคือใครเห็นไหมถอดหมวกกัน น็อกด้วยนะครับ คือรู้เลยว่าใครอะ มีดนี่ก็ถือมาเลยนะครับ ค่ะอา ค่ะ
มูลเหตุเบื้องต้นของเมื่อวานนี้เนี่ย เท่าที่ทราบคือเรื่องของความหึงหวงนะ วันนี้ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีไปคุยกับผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์แล้วก็พยายามร้องขอความช่วยเหลือในช่วงเวลานั้น
เขาบอกว่าตอนเกิดเหตุคนร้ายเข้ามาแล้วก็ถีบทุบกระจกหน้าร้านอยู่ สามสี่ ครั้งก่อนจะบุกเข้าไปแทงผู้ตายตอนนั้นตัวเองก็เรียกลูกให้ไปช่วยผู้ตายแต่คนร้ายมีมีด แล้วที่เห็นว่าเดินเข้าเดินออกเนี่ยคือขู่ด้วยขู่ว่าห้ามมายุ่งไม่ใช่เรื่องของตัวเองอ่าอย่ามายุ่ง
หลังจากก่อเหตุเสร็จคนร้ายยังออกมาตะโกนที่หน้าร้านนะตอนที่จะเดินออกไปเนี่ยนะตะโกนว่ามีผู้หญิงตั้งหลายคนดันมายุ่งกับเมียของเขา
คือชาวบ้านเนี่ยเขาได้ยินแบบนี้ แล้วก็ขึ้นรถจักรยานยนต์ขี่หลบหนีไป ผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์บอกว่า เคยเตือนผู้ตายแล้วนะ บอกว่าให้ระมัดระวังตัวหน่อยเพราะว่าผู้ชายคนนี้เนี่ยไม่ธรรมดา
แต่ก็ไม่คิดว่าจะมาก่อเหตุอุกอาจถึงขั้นแทงกันตายขนาดนี้ ได้ยินเสียงกระจกแตกแต่ยังไม่ยังยังไม่ลุกออกมาพอได้ยินน้องเขาร้องบอกว่าช่วยด้วยช่วยด้วยก็เลยวิ่งมาบอกว่ามาถึง วิ่งเข้าไปเห็นเขาแทงจุ๊บจุ๊บ วิ่งไปเรียกลูกชายบอกว่า โดงเดียว

ก่อเหตุพยายามจะไปสนิทสนมกับตัวผู้ตายอยู่บ่อยเพราะว่าไปชอบผู้ตาย
เนื่องจากเป็นคนหน้าตาดีเป็นนุ่มนักเรียนนอกจากประเทศเยอรมนี
มีฐานะดีแต่ผู้ตายไม่เล่นด้วยเพราะผู้ตายเขามีลูกมีเมียอยู่แล้ว
แต่ภรรยาผู้ก่อเหตุเนี่ยแหละค่ะ ไม่ละความพยายาม มาบอกว่า
เนี่ยเลิกกับสามีแล้วนะ คืนวันก่อนเกิดเหตุช่วงวันที่ยี่สิบหกกรกฎาคม
ประมาณตีสองภรรยาของผู้ก่อเหตุมาที่หน้าห้องแถวแล้วก็จะดึงผู้ตายเข้าไปในบ้าน
ไม่รู้จะดึงเข้าไปทำอะไรอะค่ะแต่ผู้ตายไม่ยอมเข้าไป ก็เลยยืนอยู่หน้าบ้าน
แล้วก็ออกไป วันต่อมานี่แหละทั้งคู่ก็มาทะเลาะกันหน้าห้องเช่าที่เกิดเหตุ
หาว่าผู้ตายเป็นชู้กับเมียตัวเองแล้วก็ใช้หมวกกันน็อกเนี่ยนะ
วิ่งไล่ทุบตีเมียตัวเองค่ะจนเมื่อวานก็มาก่อเหตุฆ่านี่แหละ
เขาเคยไปทำผมที่ร้านพี่ ร้านเสริมสวยตรงข้ามเนี่ย
เขาก็ถามว่า พี่ทำงานอยู่ตรงเนี้ย เป็นแม่บ้านเขาบอกอย่างเงี้ย
เป็นแม่บ้านแล้วทำไม ยังไงล่ะอ๋อเขาก็บอกว่าหนูน่ะเลิกกันกับผัวแล้ว
ผัวคนปัจจุบันเนี่ยผัวคนคนที่มาฆ่าเนี่ยคนที่ก่อเหตุเนี่ย
เขาบอกว่าเลิกกันแล้วเขาเลิกกันแล้ว อยู่มาประมาณสักช่วงประมาณเดือนเมษา
เขามีงานปาร์ตี้กันเขาก็ไปกับคนนี้อาจารย์บัณฑิตเนี่ยไปนั่งกินกัน
พวกพี่ก็ไปด้วยกัน ก็คือว่าเอ้าทำไมแบบ เขาก็มีเมียแล้ว
เขาจะขี่รถวนเวียนมาดูอาจารย์อยู่เรื่อย
อาจารย์เขามีเซนต์อยู่แล้วเพราะว่า๑ช่วงประมาณวันที่๒๖หรือ๒๕
เขาลง โพสต์ทางเฟสบอกว่า มีนกเขาเข้ามาในบ้านผม

เขาบอกอย่างนี้เขามีรางสังหรณ์แล้ว
เพื่อนบ้านหลายคนก็ให้ข้อมูลในลักษณะแบบนี้ค่ะ
คุณผู้ชมว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ยนะก็เห็นเมียผู้ก่อเหตุประจำเลย
แวะเวียนมาที่ห้องเช่าหลังนี้ทุกวัน
เพราะทำงานเป็นเสมียนของเจ้าของหอพักด้วยนะคะ
แต่หลังจากสามีตัวเองมาที่เกิดเหตุแล้วมาหายไปเนี่ย

ทำให้หลายคนคิดว่าน่าจะหนีไปอยู่กับแม่ที่พัทยากลาง
ตำรวจก็ยังอยู่ระหว่างการเรียกตัวมาสอบปากคำนะคะ
แสดงว่าผู้ตายเขาก็ไม่ได้ไปยุ่งอะไรด้วย
เขาไม่ยุ่งเนี่ยจากข้อมูลของคนใกล้ชิด
แสดงว่าฝั่งของแฟนของผู้ต้องหาเนี่ย

ไม่รู้ว่าผู้ต้องหาไปได้ข้อมูลตรงไหนมานะครับ
หลังจากก่อเหตุแล้วนะครับเหตุการณ์เกิดขึ้นเย็นเมื่อวานนี้
พลตำรวจรีนันทชาติสุพมงคลผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดชนบุรีนะครับ
ก็สั่งให้ชุดสืบสวนเร่งติดตามจับกลุ่มตัวคนร้ายให้ได้โดยเร็วนะครับ
แล้วเมื่อคืนนี้ก็จับได้ครับท่านผู้ชมครับ

นายเกดนรงจันสุรินุสรนะครับถูกควบคุมตัวได้
แล้วก็นำมาทำแผนประกอบคำรับสารภาพที่จุดเกิดเหตุ
นี่ฮะมีดที่ใช้โอ้โห นี่
ชาวบ้านก็มาดูการทำแผนเยอะเลยนะครับ
จุดแรกก็คือจุดที่นายเกดนรงค์ไปยืนชี้
ก็เป็นด้านหน้าห้องเช่าที่เขาใช้เท้าถีบกระจกไปหลายครั้งจนกระจกแตก
ตรงนี้ฮะเพื่อจะเข้าไปข้างใน
แล้วไปทำร้ายผู้ตายที่นั่งอยู่บนเก้าอี้ทำงานข้างใน
นะฮะก็เป็นการทำแผนที่พยายามใช้มีดจะจ้วงแทง
แต่มีการยื้อยุดกันอยู่นานด้วยตามคำให้การของผู้ต้องหานะครับ
ที่สุดแล้วก็แทงได้แล้วผู้ตายก็ล้มลง
นายเกดนรงค์ก็ใช้มีดแทงเข้าไปที่ลำตัวหลายครั้งครับ

เมื่อคืนที่ได้เบาะแสเนี่ยชุดสืบสวนเขาตามหมดนะฮะ
ตามกล้องวงจรปิดตามเส้นทางที่คิดว่าจะหลบหนี
ไปตามสถานีขนส่งนะฮะจนไปเห็นผู้ต้องหาเนี่ยนะครับ
กำลังเดินอยู่ริมถนนซอยนาเกลือสิบเอ็ดนะค่ะ
จุดเกิดเหตุเนี่ยอยู่ซอยนาเกลือยี่สิบเจ็ดไม่ไกลกันเลยนะครับ
แล้วก็ควบคุมตัวมาสอบปากคำนะครับ
มีดเนี่ยเอาไปทิ้งไว้ในป่าในซอยหนองเกดใหญ่หก
แล้วก็ไปค้นมาได้นะฮะจับได้หลังก่อเหตุแค่ไม่กี่ชั่วโมงนะครับ
ส่วนมูลเหตุ นายเกดนรงค์ผู้ต้องหาอ้างว่า
เกิดจากเรื่องชู้สาวเพราะว่าภรรยาของตัวเองนั้น
ไปได้เสียกับผู้ตายอันนี้ผู้ต้องหาอ้างนะฮะ
ก็เลยทำให้อึดอัดใจมานานอัดอั้นใจมานาน
รับผิดไม่คิดหลบหนีเพียงแต่ว่าที่หนีไปเนี่ยคือเป็นห่วงลูก
ค่ะอ่าเพราะว่าเขามีลูกอ่าก็เลยยังไม่มามอบตัว
แต่ว่าตำรวจก็ตามไปเจอแล้วก็จับได้ซะก่อนนะครับ
ก็ถูกแจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนานะฮะ
นี่คือตั้งใจมาเลยอย่างนี้คือเจตนาเลย